เราเอาลำไยมาแทนเห็ดหอม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเรา แล้วเราก็เอามาใส่แทน ปรากฏว่าหวานหอมกลมกล่อมค่ะ ใช่ค่ะ ครับ อร่อยกว่าเห็ดหอมไหม
เราใช้ลำไยสีทองปรุงในน้ำแกง ให้เราลองทำดูว่าอาหารอร่อยก็เลยพาไปที่โอท็อปชวนชิมนะเจ้า

ที่เมืองทองธานี แต่เปิดได้สองวันลูกค้าเยอะมาก ใช่แบบคือทำไม่ทันกันอะ ลูกค้าเยอะมากเลย
คือแบบจนวันที่สามเราต้องปิดอะ
สนับสนุนโดยใหม่ยาสีฟันซิสเทมมาแอดวานชาโคช่วยลดคลาบพลักล้ำกว่าที่คิด
ถึงเวลานาฬิกาบอกเวลาเที่ยงตรงก็ถือเป็นเลิกงามยามดีที่เหล่าคนรักเส้นจะมารวมตัวกันที่หน้าจอทีวีแล้วเปิดไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เพื่อชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการก๋วยเตี๋ยวที่มีความรู้เยอะที่สุดก๋วยเตี๋ยวที่น่ากินที่สุดในประเทศไทย
ไหนๆมาเจอกันแล้วก็มาทบทวนความประทับใจในสัปดาห์ที่แล้วกันสักหน่อยกันดีกว่านะคะ ว่าเราเนี่ยได้พาคุณผู้ชมไปเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติกันที่ย่านเจริญกรุงกันมาแล้ว
ซึ่งก็มีทั้งเรื่องราวความรู้ของก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาและร้านแปะเตียงกับเมนูบะหมี่เปาะแห้งบะหมี่เหลืองเส้นใหญ่ต้นตำรับดั้งเดิมของจีน
เทคนิคการกินแบบโบราณต่อด้วยพาสต้าทำมือสดใหม่ทุกวัน
และนำมาสร้างสรรค์เป็นพาสต้าเดลี่ที่ปรุงแต่งด้วยวัตถุดิบแบบไทยๆจากร้านเอตี้
ปิดท้ายการเดินทางกันด้วยเมนูผัดไทยฮาลานที่คัดสรรเส้นผัดไทยชั้นเลิศ
จากสามจังหวัดให้ชาวเจริญกรุงได้ลิ้มลองกับร้านฮาวาหอยทอดผัดไทย
แต่สำหรับสัปดาห์นี้จะพาขึ้นเหนือมาที่จังหวัดลำปูนกันเนอะเจ้า
ซึ่งการเดินทางมาที่จังหวัดลำพูนครั้งแรกของเล่าเส้นเป็นเรื่องนะคะ
จัดหนักจัดเต็มไปกับก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเจ้าแรกในลำพูน
จากร้านก๋วยเตี๋ยวหมูลำไยเวียงยองที่เสิร์ฟความอร่อยมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปี
แล้วไปต่อด้วยข้าวซอยลำไยเนื้อไก่แน่นและน้ำซุปเข้มข้น
จากร้านบ้านข้าวซอลำไยลำพูน
ตัวแทนโอท็อปประจำจังหวัดลำพูนมามากกว่าสิบปี
และปิดท้ายด้วยเมนูเส้นสัญชาติญี่ปุ่น
กับโซบะกุ้งเทมปุระยากิโซบะและสลัดอูด้ง
ที่ร้านไคกันร้านอาหารญี่ปุ่นเจ้าเดียวในจังหวัดลำพูนค่ะ
อยากรู้ว่าสามร้านกับอีกห้าเมนูนี้
สวัสดีครับเที่ยงตรงแบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์
ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและ
ที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยเพราะถ้าเป็นเรื่องเส้น
ต้องยกให้เราเล่าเส้นเป็นเรื่องครับวันนี้นะครับเรามากันที่
จังหวัดลำพูนจังหวัดเล็กของทางภาคเหนือปลายหนาวแบบนี้นะครับผม
รับรองว่าจะมีเมนูเส้นร้อนมาให้คุณผู้ชมได้ลิ้มรสกันแน่นอนครับผม
ได้มีโอกาสมาที่จังหวัดลำพูนทั้งทีก็ต้องสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองกันก่อนค่ะ เพราะต่อจากนี้ไปเราจะ on tour ค้นหาเมนูเส้นอนาชาติ
ที่ขึ้นชื่อประจำจังหวัดลำพูนกันแบบเต็มรูปแบบ โดยเราจะเริ่มด้วยเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยในตำนาน
เพราะเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าแรกที่นำลำไยสีทองมาเป็นส่วนผสมจนกลายเป็นเมนูเส้นขึ้นชื่อประจำจังหวัดลำพูนมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
ถ้าโด่งดังขนาดนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีจะพลาดได้ยังไง ว่าแล้วก็ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเวียงยองกันเลย
สวัสดีครับคุณแม่นวลจันทร์ครับสวัสดีครับเขาบอกว่าร้านก๋วยเตี๋ยวของคุณแม่เนี่ยเป็นเจ้าแรกที่นำลำไยมาทำกับหมูตุ๋น นี่เปิดมากี่ปีแล้วครับ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ปีนี้จะเข้าปีที่ยี่สิบแล้วค่ะ ค่ะ แล้ว การเอาลำไยมาทำกับหมูตุ๋นนี่มันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ อ่าขั้นแรกก็ สี่สิบ ค่ะ ปี
สี่สิบ เศรษฐกิจตกสะเก็ดฟองสบู่แตก แม่ก็ประกอบธุรกิจอย่างอื่นนะคะ ทีนี้ก็แม่ก็คิดว่าจะทำอะไรขายดี แม่ก็คิดได้ว่าลองมาทำก๋วยเตี๋ยวดูค่ะ ทีแรกชามละสิบบาทมาก่อน ขั้น ก๋วย ก๋วยเตี๋ยวไม่ก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาชามครับผม ครับ อืม ตอนแรก ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรก๋วยเตี๋ยวหมู ตุ๋นปกติ ก๋วยเตี๋ยวหมูธรรมดาเลย ละสิบ

ท่านว่าป้าจันป้าจันลองเอาอันนี้มาใส่สิลำไยมาใส่รับรองอร่อยทีนี้ ป้าก็ทำทำเสร็จแล้วก็ให้ท่านชิมปรับปรุงจนกระทั่งได้สูตรที่เยี่ยม อ๋อ ก็ไม่ ยาก ค่ะ จ้ะไม่ยากเพราะว่าเราคิดว่าเห็ดหอมอะเวลาตุ๋นใส่อะไครับ คิดค้นยากไหมครับการ เอาลำไยมาใส่แล้วทำให้ปรับ จนกว่า จะได้สูตรที่พอใจเนี่ย รมันก็อร่อย ทีนี้เราเอาลำไยมาแทนเห็ดหอมซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเรา แล้วเราก็เอา ครับครับ
แทน ปรากฏว่าหวานหอมกลมกล่อมค่ะ ใช่ค่ะ หอม ใช่ค่ะหวาน ค่ะค่ะ อร่อยกว่าเห็ดหอมไหม อร่อยกว่าด้วยมีความหวานที่กลมกล่อมด้วยใช่ไหมครับ เอาละเราแบบนี้เราอยากจะรู้แล้วว่าส่วนผสมและวิธีการทำเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวได้ไหมครับ ไปเลยครับแม่เชิญเลยครับ เชิญเลยค่ะ เรื่องของเศรษฐกิจขึ้นลงเนี่ยอาจเป็นเรื่องราวที่เราอาจคาดเดาได้ยากนะคะ แต่เรื่องของการปรับตัวและหาวิธีรับมือนั้น เชื่อว่าคนไทยอย่างเราทำได้อย่างแน่นอน เช่นกร
ของคุณป้านวลจันทร์ที่หยิบเอาคำแนะนำของท่านรองผู้ว่าให้นำลำไยสีทองที่กำลังราคาตกมาใช้ประโยชน์และเพิ่มมูลค่าในรูปแบบของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยซึ่งก็เป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ของร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆให้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไยเจ้าแรกในจังหวัดลำพูนในวันนี้ยังไงล่ะคะน่าภูมิใจแทนคุณป้าและชาวเมืองลำพูนจริงๆเลยว่าแล้วก็ขอพักให้คุณป้าได้เตรียมความพร้อมที่หน้าเตากันสักครู่ช่วงหน้ามาล้วงลึกถึงเคล็ดลับความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นลำไย